จะพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์แปลกที่มีความหลากหลาย
มันหลากหลายและน่าสนใจอย่างไร
ติดตามกันเลยในช่วงแปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ
ชวนงงป้นสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งในแปลกแหวกเอ๊ะนั่นเองครับ
วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชนบุรีอำเภอเมืองครับ
ผมมาตามหาคนที่เลี้ยงสัตว์แปลกที่สร้างรายได้กว่าแสนนี่
แต่ว่าสัตว์แปลกที่ว่ามันคืออะไรนะ
ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยครับ ไป
มาแล้วครับคุณผู้ชม สวัสดีครับพี่ครับ
วัสดี ครับ โอ้ โห
ฟาร์มของพี่เนี่ยเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างนะฮะ
ก็มีหลากหลายชนิดเลยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกบ horn frog

จากเลี้ยงเล่นๆกลายเป็นแบบเลี้ยงแบบอาชีพอะฮะ
ในกลุ่มในตลาดเนี่ยมีความต้องการอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มองเห็นว่ามันน่าจะเป็นอาชีพเสริมได้
สัตว์ที่เคยขายแล้วมีราคามากที่สุดคือตัวอะไรฮะ
เพราะว่าขายไปล่าสุดก็ สองหมื่น กว่าบาท
เนี่ยราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณผู้ชม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูสัตว์แต่ละประเภทดีกว่า

นี่แหละครับตอนนี้ผมมาอยู่จุดที่พี่เขาเลี้ยงเจ้ากบฮอนฟ็อกแล้วนะครับ

จริงๆถิ่นกำเนิดเขาอยู่ที่ประเทศอาร์เจนตินาครับ
เพราะฉะนั้นชื่อเต็มเขาคือ Argentina Horned Frog
จุดเด่นนะฮะของเจ้ากบชนิดนี้ครับพี่
เขาจะมีติ่งขาวอยู่ที่บนเปลือกตาเนี่ยครับเห็นไหมครับ
เป็นที่มาของชื่อฮอนฟ็อกนั่นเองก็คือเขา
อย่างตัวใหญ่ๆเงี้ยพี่เขาสามารถกินอะไรได้บ้าง
หลักๆก็จะเลี้ยงกันด้วยเนื้อปลาแล้วก็หมู
กินหนูได้เลยเหรอฮะ โอ้โ ห ลองจับได้ไหมฮะ ครับอ่า ใช่ครับกินหนูได้เลย ได้ครับผมนี่ตัวนี้ค่อนข้างจะนิ่ง ตัวก็จะนุ่มๆอย่างนี้แหละครับ อยากรู้ว่าเขาเพาะกันยังไงครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆเหมือนกับการผสมกบนาบ้านเราเลย
มาดูสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่ต้องบอกว่ารายได้ดีเหมือนกันคืออะไรฮะ
งูชนิดนี้จะอยู่โซนแอฟริกา
เริ่มต้นที่ สองพัน บาทสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงงูบอลไพทอน เออ

นอกจากกบฮอนฟ็อกและงูไพทอนแล้ว
พี่อ้ำเขายังเลี้ยงสัตว์แปลกอื่นอีกหลายชนิดด้วยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับตุ๊กแกหางอ้วนแล้วล่ะครับ
คนนิยมเลี้ยงก็เพราะว่าเขามีสีสันสวยงาม
แล้วก็ ความอ้วนๆหางกลมๆป้อมๆอย่างนี้เนี่ยครับก็เคยก็เลยทำให้คนนิยมเลี้ยงครับ เออ ราคาซื้อขายปกติพวกตุ๊กแก
ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ สามพัน บาท จนไปถึงตัว สี่ห้าหมื่นเลยก็มี ใช่ โอ้สี่ห้า หมื่น ทำไมคนถึงเขาเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงอะฮะ ก็ อันเนี้ยที่เอามาเลี้ยงกันจะเป็นหอยทาก
ยักษ์แอฟริกานะครับจริงแล้วเปลือกเขาเนี่ยยังใหญ่ได้อีกเป็นเท่าตัวเลยนะครับที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นสีเผือกก็คือเป็นเนื้อจะเป็นสีขาว ตัวเล็กๆนะครับตอนนั้นที่ขายกันก็ตัวละเป็นพันเหมือนกันบางสายพันธุ์ ถ้าอย่างเงี้ยครับเขาซื้อขายกันเท่าไหร่
ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ๓๐๐๐บาท
ชลบุรีฮอนฟ็อกเลยครับผม และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่อ้ำมากเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ ส่วนครั้งหน้าผมจูด้งจะพาไปดูอะไรแปลกๆอีก อย่าลืม ขอบคุณครับ
โอ้ยหล่นละขอโอ้ยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วครับวู้ฮู้ ได้งูกลับบ้าน ดาดังอาจารย์ ครับขอคืนนะ ครับ ครับอันนี้ตัวเป็น แสนเลยครับผม อะ เอาเหรอครับ เอาคืนด้วยเหรอครับแกะให้หน่อยเลยครับโอ้โห แหมแหมอยากได้
พอดีเลยไม่เป็นไร สวัสดีครับ